แต่ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาที่แบบว่า
เราก็เราก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรอะไรอย่างนี้
ก็มันต่างคนต่างมีเหตุผลอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผมก็ยังก็ตั้งแต่ที่รู้เรื่องอะไรก็ยังเสียดายเนอะ

ประมาณว่าแบบเออแบบ ทำไมไม่กลับไปคุยกัน
หรืออะไรทำนองเนี้ยแต่เราก็ไม่ได้เจาะลึกมากเพราะว่าแบบคือบางทีพอมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวมากๆเราก็เลยแบบบางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดเราก็เลยไม่ไม่

เพราะว่าคืออย่างผมกับอเล็กก็สนิทกันอยู่แล้ว
คืออเล็กเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับเต้ย
แล้วก็แบบไม่ได้มีทางพัฒนาความสัมพันธ์อยู่แล้วเลย
เพราะฉะนั้นก็คือจากที่อ่านมาก็คือรู้แหละว่าน้องก็พูดเล่น
น้องก็ชอบพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วขำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮะ อ่านแล้วก็อ่านแล้วก็ขำดีนะก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ตอนฟังแล้วขำไหมครับ เขาพูดไหมอะเวลาเจอหน้าเขามีแบบแซว ไม่เพราะว่าคือเรื่องพวกนี้เราไม่ได้คุยกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเรา

คือใครก็มักจะทำร้ายผม
ไม่ใช่แต่คืออย่างพอรู้อเล็กตอบอย่างนี้

เล่นเล่นเล่น จริงๆถ้าตัดเรื่องเต้ยออกไปใครดี ไม่มี

หมายถึงอเล็กชนะไงผมแพ้
ทำไมยอมแพ้ง่ายๆ

นี่มาเห็นว่าใบหวยได้สองงวดติด

มันเป็นความบังเอิญมากกว่า
อย่างงวดแรกคือเป็นวันครอบครูใช่ไหมฮะอันนั้นก็เป็นเลขเบอร์คิวของขันของผม
เราก็ไม่รู้หรอกคือรู้แต่ว่าพอแบบหวยออก

ไม่มีผู้เล่นขำครับผมใช่

เขาควรนะความจริง เขาควรจะต้องเอามาให้ผมบ้างนะ
แต่ความจริงแล้วก็แบบมันเป็นเรื่องของดวงอะเนาะแบบว่าอย่าไปเชื่อมากดีกว่านะครับ
บอกว่าเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ

ปองอยู่มีมีเลขอยู่เนี่ยครับผมแต่ว่าเอาไว้ไปดูเองแล้วกันนะครับ

ช่วงนี้มันก็เป็นพอเดี๋ยวช่วงพฤษภา
มันก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนกับว่ามีมรสุมแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าในกลุ่มนั้นมีหลายคนที่ชอบดำน้ำด้วยกัน
อย่างวันนี้ก็เพิ่งชวนพีชเนี่ยก็จะไปกันหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันอยู่ครับ
อะไรนะไม่เคยผมเพิ่งไปเรียนเองครับ

เงี้ยใช่ อยากเพราะว่าคืออยากนานแล้ว
เพราะว่าเราเคยแบบถ่ายละครด้วยครับ

ก็เลยแบบเอออยากก็เลยไปเรียน ก็ยากนะครับ
ยากคือแบบว่ามันคล้ายเขาบอกว่าคล้ายขี่จักรยานเลย

ครับผม เบสิกก่อน

ผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคนเรียนเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
เอาในเมืองไทยให้รอดก่อนนะครับผมตอนนี้ เคลียร์
ขอบคุณครับผม ครับ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง